คดีผัวโหดฆ่าภรรยาแล้วก็นำไปทิ้งในบ่อบาดาน
ล่าสุดนี้ตำรวจเตรียมฝากขังในวันพรุ่งนี้พร้อมคัดค้านการประกันตัว
เจ้าตัวเองยังคงยืนยันคำเดิมบอกว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าภรรยานะ
ภรรยาเขาเนี่ยหกล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิต ไม่รู้จะทำยังไง อืม
ก็เลยเอาไปโยนทิ้งในบ่อบาดาน ส่วนภาพที่เห็นนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ก็กำลังขุดค้นหาร่างของภรรยาที่เสียชีวิตวัยหกสิบหกปีนะคะ
ย้อนรอยกันไปจากคดีนายสนั่นอายุ แปดสิบสาม ปี
สารภาพกับตำรวจว่าเป็นคนนำร่างของนายสุกัญญา
อายุหกสิบหกปีภรรยาของเขาเนี่ยไปโยนทิ้งบ่อที่เนี่ยค่ะ
เป็นบ่อบาดานหลังภรรยาเขาลื่นล้มหัวฟาดพื้นจนเสียชีวิต
แล้วก็ไม่รู้จะบอกลูกยังไงก็เลยนำศพมาทิ้งที่นี่
เมื่อวานนี้มีการขุดค้นหาศพที่บ่อแห่งนี้ความลึกเก้าเมตร
สุดท้ายไปเจอศพนางสุกัญญาจริง
ความคืบหน้าล่าสุดผู้กำกับการสภ.ด่านทับตะโกเผยค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยยังเป็นไปในแนวทางการสอบสวน
และจะต้องดำเนินการตามพยานหลักฐาน
แล้วก็รอผลชนสูตรจากสถาบันนิติเวชว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
ส่วนของตำรวจควบคุมตัวนายสนั่นไว้ในห้องขังแล้ว
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ออกหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาลอบฝังซ่อนเร้นย้าย
หรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือสาเหตุแห่งการตาย
และจะทำการสอบปากคำโดยละเอียด
ผู้ต้องหามีการขอให้ทนายมาร่วมสอบปากคำด้วย
โดยจะนำตัวผู้ต้องหาฝากขังต่อศาลจังหวัดราชบุรีพรุ่งนี้ต่อไป
มีรายงานจากชุดสืบสวนด้วยนะคะว่ามีการดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐาน
เรียกพยานมาสอบปากคำแล้วห้าราย
ส่วนของหลักฐานทางนิติเวชต้องรอผลการยืนยันการตายก่อนว่าเกิดจากอะไรกันแน่
ส่วนผู้ต้องหาเนี่ยหลังถูกคุมขังเนี่ยนะคะมีอาการเศร้ามีอาการนิ่งแล้วก็นอนไม่หลับด้วย
น่าจะเกิดจากความเครียดในสิ่งที่ทำลงไป
จากการสอบสวนผู้ต้องหายังคงให้การยืนยันตามคำให้การสารภาพในช่วงแรกว่าไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่า
ตอนเกิดเหตุภรรยาเดินไปนอกบ้านแล้วล้มหัวฟาดพื้นจนเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อต้องรอผลการชันสูตรอย่างที่บอกไปก่อนนะคะ
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปทางญาติของนางสุกัญญาเผยออกมาบอกว่าตอนนี้ตำรวจได้ประสานเรื่องขอรับศพแม่แล้ว
แต่ยังไม่รู้ว่าให้ไปรับศพได้เมื่อไหร่นะคะ
หลังจากนั้นญาติเองมีความเห็นว่าจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดในอำเภอบ้านโป่งต่อไปนะคะ